พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ

ครอบครัวพ่อหมอ

ถ้าอีกคนนึงถ้าเป็นปลื้มจิตมานะ
ชะนีเดือดแถวนี้แน่นอน

ไม่ว่าจะเป็นหนิงปณิตาเมเฟื่องเนี่ยจะต้องมา

แต่แขกรับเชิญในวันนี้เขาบอกว่าเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ

ทั้งประเทศเนี่ยส่งกำลังใจให้พวกนางตลอด
จริงคงส่งให้ทั้งทีมนั่นแหละ
แต่ว่าคนนี้เนี่ยก็เด่นชัดอีกคนนึง
ถือว่าเป็นกัปตันทีม

สรุปทีมนี้เขามีผู้หญิงจริงกี่คน

วอลเล่บอลที่คนไทยเนี่ยร่วมเชียร์กัน พอสมควร ค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ น้องกิฟวิลาวันค่
มาถามเลยดีกว่า มาถามเลยดีกว่าดีที่เป็นกิฟนะคะ
ตามข่าวเมื่อกี้อ่านในสคริปต์ก็ยังตกใจ
เพราะว่าเราเคยเจอกิ๊บก็จะรู้สึกว่ากิ๊บน่าจะมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยกัน

แต่ความจริงมีแฟนเป็นผู้ชาย มีแฟนเป็นผู้ชายค่ะ

ที่สำคัญกำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว

ค่ะก็มีแพลนว่าน่าจะแต่งต้นปีหน้า
ฉันไม่ติดใจเรื่องแต่งหรือเรื่องผู้ชายนะ
ที่ติดใจคือเขาเป็นคนหนึ่งในทีมที่ถือเคล็ดมาก
เสื้อต้องสีนี้เบอร์ต้องเบอร์นี้

มือจะต้องง้างตบด้วยท่านี้
ฉันจะต้องเลือกฟังอันอย่างนั้นเลยคนนี้คือตัวจริงเลย ค่ะ
จะเป็นคนคอยเช็คเรื่องดวงของทีมอะค่ะว่า
แข่งวันนี้จะต้องใส่เสื้อสีอะไรแม้กระทั่งชุดชั้นใน

ถ้าสีเป็นกรกินีก็ไม่อยากจะให้ใส่ในวันที่แข่ง
ส่วนใหญ่เวลาเป็นหัวหน้าทีมไปเสี่ยงแดนนะคะ
จะเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอะไรอย่างนี้ครับ

อ๋อคุณแม่ดูดวงเป็น เขาไม่ได้ดูดวงค่ะเขา
เขาเชื่อเรื่องตรงนี้แล้วเขาก็จะคอยบอกเราว่า

ค่อนข้างที่จะมีมีเซนต์ด้วย

แล้วคนในทีมเขาเป็นอย่างเราไหม?
คนอื่นตอนแรกก็ไม่เป็นค่ะพอเรา
เป็นปุ๊บคนอื่นใช่ เป็นกันหมดเลย เขาเรียกว่าอุปทานหมู่
แต่เห็นเขาเวลาบนบานสารกล่าว

เราเคยเห็นวิ่งรอบตัวเมืองบ้างล่ะ

กว่ากิโลอย่างนี้ค่ะก็มี

ต้องอุ๊ยเขาเป็นนักกีฬา เขาเดินได้อยู่แล้ว
เดินเป็นยี่สิบกิโลยังเรื่องชิวสำหรับเขาเลย

เพราะว่ามันไกลมากแล้วก็แล้วเราแข่งเสร็จก็เหนื่อย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินสิบกว่ากิโล ลิ้นห้อยเลย

ฉันบนแล้วนะจ๊ะไม่เดินไม่ได้นะจ๊ะอย่างนี้เลย

คือทุกคนเขาค่อนข้างที่จะเชื่อเรื่องนี้

ส่วนใหญ่สถานที่ไปบนแล้วได้ผลจริง

ของกิ๊บเองเนี่ยจะชอบบนคุณย่าโมที่โคราช

เพราะว่าเพราะว่าเป็นเป็นคนโคราช แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็จะ
พามาไหว้ตลอดแล้วก็เหมือนกับ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย เราจะ สอบเข้าโรงเรียนจะอะไรเรามีความเชื่อความ ศรัทธาเรา คือลูกย่าโม อืม
เราก็จะมาขอพรท่าน แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเราก็รู้สึกว่าเราขอแล้วเราได้ อย่างที่ไปขอท่านไว้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็น
ความเชื่อส่วนตัว บอกแล้ว ว่าไม่ธรรมดา คิดดู แล้วกัน ถ้า สมมติอยากจะถามพ่อหมอลักษณ์ในวันนี้
จะถามว่าอะไร หนูจะรวยไหมคะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมจะรู้คำตอบว่าหนูจะรวยหรือไม่
เราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงด
ดาวกันเลยสักครู่ช่วงหน้าค่ะ

เจอเรียกได้ว่าข้อก็ไม่แข็งแรง

กลัวว่าถ้าคนรู้ว่าเจ็บจะไม่ได้เล่น

เพราะฉะนั้นจะฝืนแล้วก็เพิ่งมารู้ตอน
เมื่อปีที่ปีที่แล้วค่ะว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วด้วย

คุณนัทคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน